ก็เป็นเรื่องของการทะเลาะกันในครอบครัว

แล้วก็มีผู้ได้รับบัตรเจ็บด้วยค่ะ
ในคลิปนี้เราจะเห็นผู้ชายคนนึง

พยายามจะเข้าไปทำร้ายผู้ชายอีกคนนึงนะครับ
ซึ่งก็คือนายพานุพงศ์นะคะ
แต่ว่าพ่อกับน้องสาวของผู้ก่อเหตุ

คลิปนี้ลงในโลกออนไลน์นะคะ
แล้วก็มีการพูดถึงว่ามีการใช้กำลังความรุนแรง

คุณพานุพงศ์ผู้เสียหายเล่าบอกว่าประมาณบ่ายโมงของวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา
ที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นบ้านของเขาเขาอยู่กับพ่อตาแล้วก็ภรรยา
ซึ่งตั้งท้องห้าเดือนอยู่ด้วยกันนะคะ
คนที่พยายามจะเข้ามาฟันเนี่ยก็คือนายมอส
ซึ่งเป็นพี่ของภรรยาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ
โดยบอกว่าภรรยาของเขาถูกนายมอสเข้ามาต่อว่า
เพราะว่าภรรยาไปถามเรื่องเงินค่าขายน้ำยางพาราว่าการลงมาให้ไป
มอสเนี่ยไม่พอใจก็เลยโตเถียงกัน
ลามไปถึงเรื่องมรดกทรัพย์สินที่พ่อยังไม่ได้แบ่งให้ชัดเจน
แล้วก็พยายามจะทำร้ายร่างกายภรรยาเขา
ตัวเขาเองเนี่ยก็เลยไปห้ามไว้
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกนายมอสทำร้ายนะคะ
แล้วหลังจากนั้นนายมอสก็กลับไปเอาอาวุธมีดที่บ้านมา
แล้วก็เป็นอย่างในคลิปนี่แหละค่ะ พี่เขาชอบชอบมาหาเรื่องแฟนผมไม่รู้เป็นไร บ้านบ้านก็
ที่แรกอยู่หลังเดียวกันแต่ทีนี้แยกหลังแล้วผมก็นึกว่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว แต่นี่ก็ชอบมาหาเรื่องน้องมาต่อน้อง
นี่แหละค่ะหลังเกิดเหตุเนี่ย
ผู้เสียหายบอกว่านายมอสพยายามจะเข้ามาทำร้ายอีกนะ
แล้วตอนนั้นก็ตัวเองก็ต้องหนีหลบไปอีกบ้านหนึ่ง
มอสก็เลยไม่พอใจหาไม่เจอนะคะ
ก็เลยเอามีดทุบรถกระบะของตัวเอง
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะ
ตอนนี้เนี่ยตัวเองกับภรรยาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วค่ะ
ก็ให้ภรรยาไปอยู่กับแม่อีกบ้านหนึ่ง
ส่วนตัวเองก็มาพักกับพ่อนะคะ

แล้วก็ไปแจ้งความที่สพท่าแซะ
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยนะคะ จะตามตัวผู้ก่อเหตุมา
ก็คือในมอสเนี่ยนะคะแล้วก็จะให้พูดคุยไกล่เกลี่ยกัน
เพราะว่ามองว่าเป็นเรื่องในครอบครัวค่ะ